ส่วนที่จังหวัดตากนะคะมีชายคนหนึ่งค่ะคลุ้มคลั่ง
พอคลุ้มคลั่งแล้วเข้าไปอยู่ในบ้านของอดีตพันรยา
แล้วก็ร้องเอะอะโวยวายบอกว่าจะเผาบ้าน
พอบอกว่าจะเผาบ้านก็เผาจริงเอาน้ำมันเบนซินมาราด
และทีนี้ช่วงที่ไฟมันลุกโชนขึ้นมาค่ะ

ตัวเขาได้ถูกไฟคลอกนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเข้าไปช่วย
ไหม้เกือบทั้งตัวค่ะประมาณร้อยละเจ็ดสิบเนี่ยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยค่ะ
รถพยาบาลรถพยาบาลรถพยาบาลรถพยาบาล

คัทเอาท์ลง เอาคัทเอาท์ลงเอาคัทเอาท์ลง
ในตำรวจสภ.เมืองตากและอาสากู้ภัย
ตอนแรกต้องฉีดน้ำดับไฟเข้าไปในบ้านนี้ก่อนนะคะ

อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะเกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนวานนี้เองนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุอยู่ในบ้านค่ะ
ชื่อว่าในแมนละไม้เมืองอายุห้าสิบสี่ปี
คลุ้มคลั่งด้วยบุกเข้าบ้านอดีตเมีย

ขู่ว่าจะเปิดวาวก๊าซหุงต้ม

เกลี้ยกล่อมนานกว่าสามชั่วโมงไม่เป็นผลนะคะ
ช่วงนั้นค่ะนายแมนใช้น้ำมันเบนซินราดทั่วบ้าน
แล้วก็จุดไฟเผาตัวเองถูกไฟคลอกทีนี้เสื้อผ้าขาดวิ่นนอนหมดสติอยู่ในห้องนอนนะคะ
เจ้าหน้าที่พอเข้าไปต้องรีบช่วยชีวิตค่ะพาส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
เนี่ยค่ะสภาพเป็นแบบนี้ เนี่ยลักษณะผิวก็คือถูกไฟไหม้เนี่ยเป็นลักษณะคล้ำๆดำๆเนี่ยนะคะ
เช้าวันนี้ตำรวจสภเมืองตากและเจ้าหน้าที่อบตวังหินค่ะเข้าไปตรวจสอบความเสียหายเพิ่มเติมค่ะ
กระจกประตูห้องนอนแตกฝ้าเพดานพังเสื้อผ้าถูกราดด้วยน้ำมันจนดำพื้นบ้านมีคราบเผาไหม้
นอกจากนี้พบมีดปลายแหลมตกอยู่ที่พื้นด้วยนางพักดีดวงแก้วอดีตเมียเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน
บอกว่าจริงนะหย่าร้างกับผู้ชายคนนี้มาสี่ปีแล้วเพราะเขาไปมีคนอื่นแบ่งทรัพย์สินกันไปเรียบร้อย
อดีตสามีไปอยู่บ้านกับแม่แต่เมาทีไรกลับมาหาเรื่องประจำ
และล่าสุดนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดค่ะก่อเหตุไฟเผาบ้านจนตัวเองเนี่ยไม่รอด
แต่ตัวเมียเนี่ยนะคะหนีออกมาก่อนรอดบุดหวิดค่ะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะนายทรงพลเอี่ยมสืบหนุ่มสืบนุ่มเป็นสมาชิกอบตวังหิน
บอกว่าที่ผ่านมาในแมนผู้ก่อเหตุอารวาสบ่อย
แต่พอมีผู้นำหมู่บ้านมาเจรจาสงบลงแต่ครั้งนี้ แปลกถึงขั้นประกาศว่าจะเอาชีวิตอดีตเมียให้ได้
แล้วก็มาก่อเหตุลักษณะแบบนี้แต่ตัวเองกลับถูกไฟคลอกค่ะ